เจอตัวแล้วนะฮะตำรวจไปคุมตัวได้แล้ว
หนุ่มปาเจโร่หัวร้อนเหลือเกิน
นะชักปืนมาขู่แล้วก็ตบคุณป้าด้วย
คุณป้าเขาขับแกรปคาร์นะครับ
นี่ฮะคือไปจับได้คุมตัวได้
เขาบอกว่ายังไงสาเหตุทำไปเหตุผลคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวฟังนะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกสักครั้งนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คุณป้าก็โดนเข้าไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับศีรษะแตกเย็บสิบกว่าเข็ม
ท้องที่สอนอรัฐกระบังนะครับท่านผู้ชมครับ
บ่ายวันนี้เนี่ย พลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ

ชื่อนางสุรางสินแก้ววัยสี่สิบเก้าปี
วันนี้มากับครอบครัวแล้วก็ทนายความด้วยนะครับ
เพื่อมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
คือป้าสุรางบอกว่ายังปวดหัวเล็กน้อยนะฮะ
แล้วก็เจ็บแผลด้วยนะครับเพราะว่าถูกด้ามปืนตบเข้าไปอย่างแรงนะฮะ
ต้องเย็บไปสิบสองเข็มได้นะฮะ
ศีรษะแตกนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
หน้าผากท้ายทอยหลังหูนี่โดนหมดนะครับ
โหนกแก้มข้างขวาที่บวมช้ำด้วยนะ

โชคดีที่ไม่มีอะไรผิดปกติสำหรับสมองนะครับ
ลูกสาวของป้าเนี่ยรวบรวมคลิปหลักฐานทั้งหมด
มามอบให้กับพนักงานสอบสวนนะครับ
หลังให้ปากคำกับตำรวจอยู่สักครึ่งชั่วโมง

เพราะว่าขับแกรปคาร์นะ

ตามจุดที่ลูกค้าแจ้งให้เอาของมาส่ง

ขับรถเข้ามาเบียดแล้วพุ่งชนรถเก๋งฝั่งขวา
ตอนที่จอดส่งของให้กับลูกค้า
จากนั้นก็ขับถอยหลังมาชนรถอีก
แล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตามคลิปคุณป้าบอก
คือป้าสุรางเนี่ยยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยโมโหมาก
คือลงจากรถไปเนี่ยเพื่อจะไปถาม
อยากจะรู้ว่ามาขับรถเฉียวรถชนรถเธอทำไม
ตอนนั้นยอมรับว่าเห็นแล้วว่าคู่กรณีถือปืนนะฮะ
ตอนนั้นนะโอ้โหคือเราต้องทำสีเทาไว้หน่อยนะฮะ
คือเลือดอาบเลยอะค่ะ โอ้โห
คือเธอบอกว่าเห็นแล้วล่ะคู่กรณีเนี่ยถือปืน

ว่าโอ้โหทำอย่างนี้ได้ยังไงรู้สึกว่ายอมไม่ได้
สุดท้ายคู่กรณีเนี่ย เอาปืนมาตบนะฮะจนบาดเจ็บแบบนี้เลยนะครับ
ซึ่งหากคู่กรณีดูอยู่นี่ตอนนั้นนะฮะ คือตอนที่คุยกับเราเนี่ย
คู่กรณียังไม่ได้มาพบตำรวจค่ะนะ
เราคุยกับคุณป้าตอนที่มาให้ปากคำเพิ่มเติม
คุณป้าสุรางบอกว่าถ้าคู่กรณีดูอยู่นี่ฮะ

อยากจะบอกว่าคุณต้องออกมารับผิดชอบแบบลูกผู้ชาย
แล้วอยากให้สังคมได้รับรู้ว่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคม
ในสังคมเรายังมีคนแบบนี้นะฮะ
ที่ช่วยประสานนำตัวส่งโรงพยาบาลให้ด้วย
พลเมืองดีทุกคนด้วยที่ช่วยส่งคลิปมาให้
เพราะถือว่าเป็นหลักฐานในการเอาผิดกับคนที่ก่อเหตุ
ตบไม่ยั้งเลยเอาด้ามปืนตบไม่ยั้งเลย
ไปโมโหอะไรกับเรากันนักกันหนา
ถ้าจะว่าฉันไปทำอะไรให้ด้วยความโมโหของพี่เหมือนกัน

ถามหน่อยว่าเขาทำถึงขนาดนี้
ถ้าเป็นคนที่มีจัญญาบันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
เขาน่าจะออกมารับผิดชอบพี่นะ
แต่ทำไมสังคมสังคมเดี๋ยวนี้สอนให้เขาเป็นคนแบบนี้เหรอ
และสังคมที่มีคนแบบนี้เยอะเนี่ย มันจะอยู่ได้ไงอะ
ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัย
คุณก็จะไม่ได้สิ่งที่ดี

แต่ถ้าคุณทำสิ่งที่แย่
ความแย่ของคุณจะย้อนกลับไปหาคุณเอง

คิดก่อนที่จะทำ
อย่าทำแล้วก็จะมาขอโทษขอโพย
คุณลุงมงคลสามีของคุณป้าที่บาดเจ็บนะครับ
บอกว่าตอนเห็นคลิปตอนแรกเนี่ยโอ้โหตกใจมาก
ไม่คิดเลยว่าภรรยาต้องถูกทำร้ายขนาดนี้ครับ
ถ้าอย่างนี้จากคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างนี้
อย่างน้อยเราก็ต้องสอบถามกันบ้างว่าเออ

ทำไมอะไรอย่างนี้ต้องต้องคุยกันก่อน
ถ้าไม่คุยกันมันก็จะไม่รู้เรื่องอะพูดง่าย
ถ้าเกิดว่าใช้อารมณ์อะไรอย่างนี้
มันก็ถ้ายังไงใช้ลมอยู่เหนือเหตุผล
ยังไงมันก็ มันไม่ดีอะทั้งสองฝ่าย
ส่วนผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
นายเศรษฐวุฒิผาดีอุ่นอายุสามสิบหกปีถูกออกหมายจับนะคะ
ตำรวจสนลากระบังนี่ค่ะไปจับเลยค่ะไปจับที่บ้านค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็เชิญขึ้นรถไปกับตำรวจ
ไปสอบปากคำที่สน.ลาดกระบัง
ยึดรถปาเจโร่ยึดปืนบีบีกันนำมาตรวจสอบนะคะ

ภาพรถปาเจโร่ค่ะมันก็มีร่องรอยการเฉียวชน
มีรอยบุบมีรอยพังเสียหายช่วงท้ายรถทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ภรรยาของนายเศรษฐวุฒิก็มาที่สนลากระบังด้วยเตรียมที่จะยื่นขอประกันตัว
เธอก็ขอไม่ให้ข้อมูลอะไร ตัวนายเศรษฐวุฒิผู้ก่อเหตุถูกสอบปากคำเป็นชั่วโมง
สอบปากคำเสร็จเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์สั้นถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่า
ทำไปเพราะเกิดจากความเครียดสะสมมีปัญหาธุรกิจส่วนตัวเขาบอกแบบนี้นะคะ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาจะขับรถเข้าเลนใน
แต่รถของคู่กรณีไม่ให้เข้า ตอนนั้นคิดว่าคนขับเป็นผู้ชาย
ตอนนั้นคิดว่าถูกแกล้งก็เลยโมโหคว้าปืนลงจากรถไปเลยค่ะ
เขาอ้างว่าคว้าปืนเดินลงจากรถไปเพื่อป้องกันตัวนึกว่าคู่กรณีเป็นผู้ชาย
แล้วกลัวว่าชาวบ้านจะมารุมทำร้ายแต่พอลงไปปุ๊บเห็นว่าเป็นผู้หญิง
ก็พยายามระงับอารมณ์ตัวเองแล้วเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แต่เขาบอกว่าทางฝ่ายผู้หญิงฉุดกระชากเขา
เขาก็เลยยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ก็เลยทำร้ายผู้หญิง
ที่เราเรียกกันว่าเป็นคุณป้าขับแกรปนะคะ
ตามที่เห็นในภาพแบบนี้ คือตัวนายเศรษฐวุฒิบอกว่า
แต่ว่าตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเอาปืนเนี่ย

เขาพร้อมชดใช้ค่าเสียหายทุกอย่าง
เกิดความเครียดแล้วก็เลยได้ทำตรงนั้นลงไป

แล้วก็ ชดใช้ ให้กับคู่กรณีทุกอย่างครับ
พอดีคู่กรณีก็มาเหมือนกับว่าคือผมผมจะเข้าในเลนใน
ไม่ให้เข้าผมก็คิดว่าเป็นผู้ชาย
คือไม่จะไม่ทำครับ

คือปล่อยผมไปเถอะก็คือแกก็ไม่ยอม
แกไม่ยอมแกก็มาดึงผมแล้วก็มาขวัญมาแล้ว
ผมเนี่ย อ่าผม ผมว่าพอแล้วผมจะไปแล้วผมไปแล้ว

แกก็ไม่ยอมไม่ยอมก็กระชากลากดึง
ผมก็เลยบันดาลโทษะไปตรงนั้นอันนี้
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
โดยใช้อาวุธปืนทำให้เสียทรัพย์ครอบครองปืน
พาปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะ

แล้วก็จะแจ้งข้อหาผิดพรบจราจรเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมครับมีผู้เสียหายคนหนึ่ง
ติดต่อมายังทีมข่าวของเรา
บอกว่าขอให้ข้อมูลหน่อยเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ย
เห็นผู้ชายคนนี้ขับปาเจโร่ใช้ปืนไปตบคุณป้าที่ขับแกรปแล้ว
เธอบอกว่าเธอจำได้เย็นวันเดียวกันเลยกับที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ชายหัวร้อนคนนี้นะก็มาก่อเหตุกับเขาด้วยนะครับ
ตอนนั้นประมาณสิบหกนาฬิกาสิบนาทีนั่งโดยสารมาในรถกับแฟน
ขณะวิ่งรถอยู่ในเลนส์ของตัวเองแต่วิ่งช่องทางขวานะ
จู่ปาเจโร่คันนี้ขับในเลนสวน ซึ่งวิ่งขวาเหมือนกัน
ขับมาประจันหน้าขณะนั้นหนุ่มปาเจโร่ลดกระจกลง
พร้อมกับถือปืนออกมาขู่เธอกับแฟนเพื่อนนะก็หลีกทางนะครับ
แฟนของเธอก็หักซ้ายหลบเพื่อหลีกทางให้
จังหวะนั้นยอมรับว่ากลัวมาก กลัวว่าปืนจะลั่นด้วยนะครับ
แล้วท่าทางของผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนพร้อมจะยิงด้วย
เธอเลยโทรแจ้งตำรวจท้องที่ว่ามีเหตุนี้เกิดขึ้น
สุดท้ายก็ไปมีเหตุกับคุณป้าที่ขับคลิปต่อขับแกรปต่อนะครับ
รถปาเจโร่เนี่ยอยู่ก็แซงขวาออกมาแบบเร็วมาก
แล้วเขาก็บีบแต่แล้วทีเนี้ยจังหวะว่าที่เขาแซงออกมาค่ะ
รถพี่อยู่ข้างหน้าเขาแฟนพี่เขาเห็นท่าไม่ดี
เขาก็กำลังจะหลบเนอะทีเนี้ยเหมือนกับว่า
เหมือนจะไม่ทันไม่ได้ดั่งใจเขาอะเขาก็เลยหยิบปืนออกมา

แฟนพี่เห็นท่าไม่ดีก็รีบ หลบรถออกมาค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่หลบอะค่ะพี่คิดว่าเขาก็น่าจะยิง

พี่เห็นว่าพี่เห็นว่าเป็นปืนจริงจริงเลยค่ะ เป็นปืนเลยอะ
แล้วที่ยิ่งมั่นใจก็คือตอนที่เห็นข่าวอะค่ะ
ที่ว่าเขาเอาปืนออกมายิ่งมั่นใจเลยว่าเออคนนี้แน่นอนนะคะ

แต่ว่าเห็นพอเห็นเขาไปทำกับป้าแบบนี้บอกตรงเลยนะว่า
เขาเป็นบุคคลอันตรายอะไม่ไม่สม
คือตอนแรกพี่ก็กลัวนะที่ว่าจะออกมาให้ข่าวหรืออะไรอย่างนี้
แต่พี่มองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะคนแบบนี้มันไม่สมควรที่จะแบบ
มาใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นในสังคมมันอันตรายอะค่ะ